คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีผู้ชายคนนึง
อยู่ดีก็เอาปืนยาวยิงออกมาจากบ้านตัวเอง
แล้วก็ไปโดนคนงานก่อสร้างที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ
กระสุนเข้ากลางอกเลยนะจนคนงานก่อสร้างเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจก็พยายามจะไปควบคุมตัวผู้ชายที่ก่อเหตุนะคะ
แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าเขามีปืนด้วย
แต่สุดท้ายเนี่ยทางด้านของลูกสาวครับ
และแม่ของผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากบ้านแล้วบอกว่าเนี่ย
เขานอนอยู่ในบ้านอืมตำรวจก็เลยเนี่ยค่ะ
พยายามจะเข้าไปควบคุมตัวในบ้านนะคะ สุดท้ายควบคุมตัวได้
ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นค่ะนี่ค่ะ
ตำรวจก็ค่อยเข้าไปในบ้านเพราะว่าแม่กับลูกสาวออกมาแล้ว
บอกว่าเขาหลับอยู่ครับผู้ก่อเหตุคือนายเทิดศักดิ์นะคะ
อายุสามสิบห้าค่ะ ยังอยู่ในอาการมึนงงอะค่ะ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัว ตอนแรกก็ปฏิเสธ
บอกไม่เกี่ยวเลยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ก่อเหตุไม่มีปืนอะไรด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ขอค้นสุดท้ายเจอปืนเป็นปืนยาว
แล้วไม่ได้อยู่ไกลซ่อนอยู่ใต้ที่นอนของเขานั่นแหละ
ก็ยึดไว้เป็นของกลางนะคะ นายเทิดศักดิ์สุดท้ายก็ยอมรับ
เพราะจำนวนด้วยหลักฐานบอกว่าเป็นคนยิงจริง
แต่เขาอ้างว่ายิงขึ้นฟ้าไม่ได้เล็งใส่ใคร
เหตุผลก็เพราะอาคารที่กำลังก่อสร้างตรงกันข้ามบ้าน
ก่อสร้างมาเป็นเดือนแล้วเสียงดังมากนอนไม่หลับเลย
ตั้งแต่เช้าถึงค่ำรำคาญมากทนไม่ไหวเลย
เอาปืนออกมาแล้วยิงขึ้นฟ้า ไม่รู้ว่าไปโดนคนงานได้รับบาดเจ็บ
ยิงเสร็จแล้วกลับเข้าบ้านไปนอนเลยไงคะ สุดท้ายตำรวจก็เข้าไปจับตอนนอนอยู่นั่นแหละ พันตำรวจเอกปรีชา
บอกว่าจากการพูดคุยกับคุณแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าลูกชายมีอาการป่วยจิตเวทค่ะต้องกินยาเป็นประจำ
ช่วงเกิดเหตุแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายเอาปืนออกมายิง
ได้ยินแค่ลูกชายบ่นว่าหนุกหูจังเลย
เสียงก่อสร้างเนี่ยดังมากน่ารำคาญ

แต่มันไม่ใช่แค่หนังสติ๊กคือเอาปืนยิง
ตอนตำรวจมาลูกชายก็นอนอยู่อะค่ะ
แล้วอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยมันก็เสียงดังจริงนะแม่บอก

มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนแถวนี้จริงเพราะเสียงมันดังมาก
คนงานก่อสร้างที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าบ่ายสอง
ตัวคนงานคนนี้กับคนเจ็บก็ทำงานอยู่ที่ชั้นสองของอาคาร

เพื่อนมาบอกว่าอ้าวอยู่ดีโดนยิงเข้าที่กลางตัวเลยกลางลำตัว
ถอดเสื้อออกกระสุนมันเข้าที่ราวนมด้านซ้ายนะคะ

คือคนงานก่อสร้างเขาก็บอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุนะ
ในแต่ละวันเขาก็เริ่มทำงานประมาณแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ผมทำงานอยู่กับน้องครับหันหลังให้กะว่าจะเดินออกไป แต่ได้ยินเสียงก็นึกว่าเป็นการแกล้งกัน
นึกว่ามีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรพอน้องเขาบอกเปิดแผลขึ้นมาดูก็เห็นว่ามีเลือดออกมาจากบนราวนมซ้ายครับคนเจ็บบอกว่าคนเจ็บเป็นคนเห็นครับ ว่ามีการเล็ง
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายเทิดศักดิ์ไปสอบปากคำเพิ่มที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะ